ถ้าไปถึงจุดนั้นแล้วต้องมีการสลายคั่วแปดพักจริง

เพื่อไทยเขาจะบอกเหตุผลกับบรรดา ผู้สนับสนุนของเขาหรือว่าสังคมยังไงก็แล้วแต่

แน่นอนว่าเสียงพอแน่นอนสำหรับเสียงสภาผู้แทน

ใครเป็นนายกในซีกนั้นมองว่าใครเป็นนายก

เรายังไม่นับเรื่องคนจะลงถนนหรือยังไม่ลงนะ

นี่ไง พลเอกประวิตรวงสุวรรณ ก็เป็นเป้าลำดับที่หนึ่ง

เพราะตลอดระยะเวลาที่ผมตั้งคำถามมาตั้งแต่แรก
ว่าพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่เนี่ย

นะครับต้องการบอกว่าไม่จับมือใครก่อน
จัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวแลนด์สไลด์สามร้อยสิบ
จนกระทั่งโค้งสุดท้ายคนชักจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
คนไปทางก้าวไกลมากก็มากลับหลังหันบอกว่า
ไม่จับมือกับพลังประชารัฐเด็ดขาดทั้งคุณหมอชลน่าน
คุณเศรษฐาอ้างคุณอุ้งอิงด้วยเนี่ย
ดังนั้นเนี่ยนะครับการที่จะข้ามคั่วมาเนี่ยนะครับ

อย่างไรก็ตามเป้าจะต้องไปอยู่ที่
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ แม้ข้ามขั้วมา
เพื่อไทยจะมีเสียงเยอะสุดเลยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงในซีกนั้น

ว่าเสียงลำดับที่หนึ่ง
ในการย้ายมาทางขั้วนี้แล้วคุณจะ
จะเลือกตัวเองมาเป็นนายกรัฐมนตรี
หลังจากพลังประชาชนถูกยุบเนี่ย
พรรคเพื่อไทยก็ไปโหวตเลือกพลตำรวจเอกประชาพรหมนอก
เป็นนายกรัฐมนตรีแข่งกับอภิษฎเวชาชีวะ
แล้วแพ้คนก็เลยลืมประวัติศาสตร์อันนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยเขาทำอะไรก็ได้อยู่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยนะครับการที่จะข้ามคั่วมานี้เนี่ย

นะครับมโนธรรมสำนึกอย่างรุนแรงที่สุด
เพราะเป็นการผิดสัจจะวาจากับประชาชน
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเป็นการลงทุนที่แพงมากที่สุด
คุณจะเดินไปถึงหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า
นี่จะเป็นชนวนท้องถนน
ท้ายที่สุดอาจจะไม่มีใครได้อะไรก็ได้นะ

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังนั่งรักษาการนายก
ยังประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอาศัยความ

ในสถานการณ์ฉุกเฉินได้รุนแรงมากขึ้น
นะครับจนกระทั่งพรกฉุกเฉินเอาไม่อยู่
ว่า เอาละไปกันไม่ได้ จะไปสองเจ็ดสองวงเล็บสองนายกคนนอกไหม
ซึ่งจะต้องผ่านด่านแรกสองร้อยห้าสิบ นะครับ
ทั้งสองสภาเนี่ยนะครับสองเสียงสองในสาม
แน่นอนที่สุดก็จะเกิดแรงต้านอีกนั่นแหละ
มันก็จะเกิดปัญหาเรียงกันตามลำดับ
คุณจตุพรคิดว่าสุดท้ายเนี่ย
มันจะไปจบลงตรงไหนระหว่าง

มันอยู่ที่ความรุนแรงบนท้องถนน
ถ้าความขัดแย้งระดับปกติทั่วไปเนี่ย
พลเอกประวิตรเนี่ยนะครับก้าวข้ามความขัดแย้ง
คอนเซ็ปต์เขาเนี่ยเพื่อภารกิจในการก้าวข้ามความขัดแย้งอันนี้
แต่ว่ามันมันความขัดแย้งมันสูงเกินพลเอกประวิตร
พลเอกประยุทธ์ก็บริหารการจัดการในฐานะรักษาการนายกโดยแบบไม่จำกัดระยะเวลา
และถ้ามันแรงเกินกว่านั้นอีก แม่ทัพนายกองที่ผมเอ่ยมานั้น
เขาสามารถประกาศใช้กฎอายการศึกกันได้ต่อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องคิดกันเหมือนที่คิดเรื่องตำแหน่งประธานสภา
ถ้าไม่กระแทกกระทันเรียงกันตามลำดับเนี่ยมันจะมาลงที่อาจารย์วันนอร์
มันจะความขัดแย้งตั้งแต่โหวตเลือกประธานสภามันก็เห็นกันอยู่
เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าณขณะนี้เนี่ย แต่ละคนนะครับเห็นกระดานอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าตัวเองจะเอาประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง
หรือจะเอาผลประโยชน์ชาติบ้านเมืองเป็นที่ตั้ง
เห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในท้องถนน
ซึ่งแต่ละฝ่ายก็คาดการณ์ไม่ได้ว่า นะครับ
ว่าความรุนแรงจะอยู่ในระดับไหน
มันจะแตกต่างไปจากการชุมนุมในช่วงกว่า ยี่สิบ ปีนี้
คุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ